ปัจจุบันมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับ
ไปทำธุรกรรมการเงินที่สาขาธนาคารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า
เพราะว่าเปิดนานกว่าแล้วก็เปิดในวันหยุด
แต่ว่าจากนี้ไปครับจะมีช่องทางที่หลากหลาย

เมื่อธนาคารพาณิชย์จะเปิดสาขาในร้านสะดวกซื้อเป็นครั้งแรกในประเทศไทย แล้ว
ก็ให้บริการเกือบครบทุกอย่างเหมือนสาขาธนาคารตามปกติ เราจะไปตามคุณกมลวรรณการีพัฒน์ไปทดลองใช้บริการดูครับ หลังจากนี้ค่ะ ใครที่ต้องการทำธุรกรรมทางการเงิน เพียงมาที่เซเว่น
แน่นอนค่ะว่าคุณผู้ชมฟังไม่ผิดว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาศรีตบุตรแห่งนี้นะคะ
มีธนาคารอยู่ในเซเว่นแห่งแรกของประเทศไทย
เดี๋ยวเราลองไปเปิดบัญชีกันเลยค่ะ
เดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาศรีตบุตรแห่งนี้สะดุดตาตู้กระจกใสขนาด สามถึงสี่ ตารางเมตร
โดยมีบริการเทียบเท่ากับสาขาในห้างสรรพสินค้าเลยค่ะ ทั้งการเปิดบัญชี ฝากเงิน สมัครบัตรเครดิต ขอสินเชื่อบุคคล ขอสินเชื่อรถยนต์ แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ และโอนเงินระหว่างประเทศค่ะ
การเปิดสาขานี้เน้นเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความสะดวกเร็วและง่ายในการทำธุรกรรมทางการเงิน
โดยการรับฝากเงินสดเข้าบัญชีออมทรัพย์จะจำกัดวงเงินต่อรายการไม่เกิน สามหมื่น บาท
ใช้เวลาเพียงไม่ถึง สิบห้า นาทีค่ะ เราก็เปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับการเปิดบัญชีของที่นี่ค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับบัตรเดบิตในลักษณะนี้แทนสมุดบัญชีคู่ฝาก
เพื่อที่คุณผู้ชมจะสามารถนำไปตรวจสอบยอดเงินในบัญชีค่ะ
นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบยอดเงิน ผ่านช่องทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันได้อีกด้วยค่ะ
ลูกค้าที่มาใช้บริการบอกว่าธนาคารในเซเว่นเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับคนไทย
แต่ก็ถือว่าสะดวกสบายขึ้นและมั่นใจในความปลอดภัย
ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันแหวกแนวดีนะครับไม่เคยมีแบงค์ที่แบบเข้ามาอยู่ในนี้
ก็แบบคนทั่วไปที่เขาเดินเข้ามาเซเว่นอะไรอย่างนี้มันก็ยังสามารถแบบว่าเฮ้ยไม่จำเป็นจะต้องเดินที่ธนาคารละ
โดยจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
โดยจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนในการดูผลตอบรับก่อนพิจารณาเปิดสาขาต่อไป
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน